ก็เป็นความงงไม่รู้งงกันแบบไหนตำรวจสองโรงพักรุมกันไปจับยาบ้าในที่เดียวกัน
ครับ ดวนกันเองเฮ้ย เอา เอาเขาไปกัน
ว่าเดี๋ยวพื้นที่นี้เป็นส่วนของใครพื้นที่นี้เป็นส่วนของใคร
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนงง หลังจากเหตุการณ์นี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบสามธันวาคม
เราก็ต้องไปตามต่อกันหน่อยว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น

มันก็ถูกตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้คุยกันก่อนเหรอ

พื้นที่ดอนวัวที่ตำบลลาดบัวขาวสีคิ้วที่นครราชสีมา
ทีมข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเพราะหลายคนตั้งข้อสงสัย
ตรงนี้เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะก็ไปถึงไม่มีใครอยู่ในบ้านแล้วค่ะ
แต่ผนังข้างบ้านโอ้โหเห็นชัดเลยอะเดี๋ยวทีมงานเข้าไปใกล้ๆ
มีรอยกระสุนปืนนี่นี่ รอยกระสุนสองนัด
แล้วที่สำคัญคุณรู้ไหมมีคราบเลือดบนพื้นทางเดินหลังบ้าน
เป็นป่ากล้วยมีคราบเลือดอยู่ด้วยนะคะตรงพื้นทางเดิน
แล้วไอ้ตรงหลังบ้านตรงนั้นเป็นป่ากล้วยแล้วก็สภาพในรกร้าง
จริงมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยเป็นสิบหลังนี่คราบเลือด
เพื่อนบ้านเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าตอนช่วงเกิดเหตุนะคะ
ไม่มีใครอยู่ในเหตุการณ์ค่ะเพราะว่าเวลาตรงนั้นน่ะโอ้
ทุกคนเข้าไปทำงานกันหมดไม่มีใครกลับเข้าบ้านหรอก
คนแถวนั้นก็เลยไม่ได้อยู่กันอู้ดูดิเห็นไหมเนี่ยรอยเลือด
ทีมข่าวไปได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาจากสารวัตรสภคลองไผ่ค่ะ
ท่านเปิดเผยให้เราฟังแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุอะ
ตำรวจของสภคลองไผ่ไปจับกลุ่มคนค้ายาบ้าน
นายคนนี้ชื่อนายชิดและไปจับได้พร้อมของกลาง
ของกลางในหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เม็ดชิดชิดให้การซัดทอดบอกไปซื้อมาจากเอ็ม
อะรู้แล้วนะชิดไปเอามาจากเอ็ม ตำรวจสภ.ค่ะ คลองไผ่
ไปจับกลุ่มในเอ็มค่ะในเอ็มดันซัดทอดว่า
ไปซื้อมาจากจอยอีกทีนึงโอ้โหเป็นทอด
ตำรวจสภคลองไผ่บอกแล้วยังไงกับนายเอ็มค่ะ
ก็เลยค่ะเอ็มเหมือนเป็นสายอะก็เลยเดินทางไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
เป็นบ้านของจอยจะไปล่อซื้อขอซื้อยาเสพติด
แต่วันนั้นตำรวจสพศรีคิ้วกำลังจับกลุ่มตัวในจอยอยู่
คนที่ถูกซัดทอดมาเป็นคนแรกเลยและว่าเขาขายยาบ้า
กลายเป็นว่าตำรวจสภคลองไผ่ไปปะเข้ากับตำรวจสภศรีคิ้ว
แล้วเขาบอกว่ามีทีมสายสืบของสภ.สีคิ้วซุ่มอยู่ตรงบริเวณป่ากล้วยหลังบ้าน
ตำรวจสองท้องที่ค่ะไม่ทราบมาก่อนว่า
มีการรุมกันไปจับผู้ต้องหาเหมือนกันที่เดียวกัน
เขาบอกว่าพอตำรวจสภคลองไผ่เดินไปหลังบ้าน
เห็นว่าเฮ้ยมีคนซุ่มอยู่ในป่ากล้วยมีอาวุธปืน
ก็เลยคิดว่าเป็นกลุ่มค้ายาหรือไม่ และเป็นกลุ่มผู้ต้องหาหรือเปล่า
เลยเกิดการยิงปะทะกันค่ะยิงกันสักพักเลยนะคุณ
เป็นเหตุให้ร้อยตำรวจเอกสุวิสิทธิ์ลาวงอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นตำรวจชุดสืบสวนของสภศรีคิ้วถูกยิงเข้าที่ต้นขาขวา
และแขนซ้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เอาเป็นว่าตอนนี้ท่านพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะทีมข่าวพยายามสอบถามเรื่องนี้
ไปยังภูมิกับของทั้งสองโรงพัก
แต่ทั้งคู่บอกว่าไม่สะดวกในการให้ข้อมูล
บอกแต่เพียงว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริง
และไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอกค่ะ

เดี๋ยวต้องตามกันต่อมันเกิดอะไรขึ้นผิดพลาดตรงไหนนะคะ